ก็กำลังใจจากทุกภาคส่วนจริงๆนะคะยังคงหลั่งไหล
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวบ่ายนี้ต้องจับตารอดู
ภารกิจจะเริ่มต้นเมื่อไหร่กี่โมงยังไง
รวมถึงช่วงบ่ายนี้นะคะทางด้านนายกรัฐมนตรี
รวมถึงท่านมธหนึ่งก็จะลงพื้นที่
ไปติดตามสถานการณ์รวมถึงไปให้กำลังใจกับทีมปฏิบัติงานด้วยนะคะ
โดยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็พอใจกับภาพรวมการให้ความช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่สี่
คนแรกออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
เพราะว่าหลายฝ่ายก็ร่วมมือกัน
จนภารกิจเมื่อวานนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดนะคะ
แต่ก็ยังมีบางจุดที่เราต้องนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้น

ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการเหตุการณ์สอรก็จะมีการประชุม
แล้วก็สรุปกันไปช่วงเช้าที่ผ่านมา
เพื่อที่จะประเมินแนวทางการช่วยเหลืออีกเก้าคนนะคะ

อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนก็รอคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเริ่ม
ได้เริ่มนับเวลาว่าอีกเก้าชีวิตหมูป่าจะออกมาได้กี่โมง
อันนี้จะต้องรอฟังจากหน่วยปฏิบัติในพื้นที่อย่างเป็นทางการ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการนำถังอากาศไปวางตามจุดเส้นทาง
จะเข้าไปเนินนมสาวที่บอกว่าจะต้องวางห่างกันทุกยี่สิบห้าเมตร

ว่าก่อนจะปฏิบัติงานจะต้องประเมินศักยภาพของเจ้าหน้าที่
ที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างละเอียด

ไม่ให้เกิดความเสียหายหรือว่าความสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ สิ่งที่ทีมทำงานเขาพูดว่าการประเมินกันเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ผิดนั้น
ต้องมีมีผิดอีกเป็นครั้งที่สองเป็นต้น เขาก็ request ว่าทีมทำงานเมื่อวานเนี่ยเป็นชุดเดิมหมด เหตุผลคือจะต้องไม่มีข้อผิดพลาดที่เคยผิดพลาดเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็ปิดประตูว่าข้อผิดพลาดหรือข้อไม่เรียบร้อยหรือเป็นสิ่งเนี่ยเขาจะต้องไม่มีอีกเขาขอให้ทีมทำงานทีมสนับสนุนเป็นชุดเดิมหมดนี่เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องมาถอยหลังมาประเมินใหม่
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอย่างที่ผมเรียน
หลังจากเขาทำแล้วเขาก็จะ กำหนดเอง
ว่าควรจะทำระยะเวลาเท่าไหร่ยังไง
แล้วเขาก็สิ่งที่เราไม่รู้คือความสามารถของคนของเขาที่ต้องพักเท่าไหร่
วันนี้เราไม่รู้วันนี้ผมไม่รู้เขาไม่ได้บอกเรา
ส่วนเรื่องของสุขภาพของทีมหมูป่านะคะ
พลเอกอนุพงศ์ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์

แต่ว่าจะต้องตรวจสุขภาพเรื่องของรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย
เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้พลเอกอนุพงศ์ก็จะลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงราย
พร้อมกับนายกรัฐมนตรีติดตามการทำงาน
รวมถึงให้กำลังใจทั้งครอบครัวทีมหมูป่าทั้งสิบสามครอบครัว
ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติงานนะคะ
ส่วนภารกิจของนายกวันนี้เนี่ย
ก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดอาคาร
และส่งมอบกุญแจห้องพักอาศัยโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงก่อน
แล้วก็ขอให้ทุกคนอธิษฐานจิตช่วยให้ภารกิจทั้งสองส่วน
รวมถึงภารกิจค้นหาผู้สูญหาย
เหตุการณ์เรือล่มที่ภูเก็ตสำเร็จแล้วก็ปลอดภัย
ก็ช่วงเช้า สิบ โมงนายกก็ลงไปที่ภูเก็ตนะคะ
เดี๋ยวบ่ายสองวันนี้เดินทางไปที่ถ้ำหลวงเชียงรายค่ะ